ในปีนี้สงกรานต์บางพื้นที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว
อย่างเช่นที่บ่อวินชนบุรีนะครับ
แต่สงกรานปีนี้เริ่มต้นไม่ค่อยสวยในพื้นที่ดังกล่าว
เพราะมีวัยรุ่นเขาตีกันแล้วด้วย

จับภาพกลุ่มวัยรุ่นกำลังเล่นน้ำกันแบบสนุกสนานอยู่ริมถนน
สักพักหนึ่งก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทตีกันครับ
ข้อความระบุว่าตีกันงานไหลสงกรานบ่อวินชนบุรี
ล่าสุดมีคนคลิกเข้าไปชมคลิปนี้แล้วกว่า สามแสน ครั้งนะครับ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันแบบต่างนานา
โดยส่วนใหญ่คือไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมเหล่านี้ของวัยรุ่นครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทไพโรธเพชรพลอยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม

เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน จัดงานวันสายสัมพันธ์ตำบลบ่อวิน
ก็เป็นพิธีรดน้ำดำหัวขอพรวันสงกรานต์ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนั้นมาเล่นน้ำกัน

ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ

มีกลุ่มวัยรุ่นมีเรื่องทะเลาวิวาสกัน
ตำรวจที่วางกำลังอยู่บริเวณนั้น
ก็เข้าไปช่วยห้ามทันแบบพอดิบพอดี
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บ
และไม่มีใครติดใจเอาความนะครับ